แล้วรีบคุยกับเรานะ จะหมดเวลาแล้ว

ทำไมอะแพลวแพลวต้องเอาหัวข้อแบบนี้
แพลวคือใคร แพลวคือน้องเนี่ยทีมงาน

ชอบเอาเรื่องที่แบบให้มาคุยแล้วก็แบบว่า
แล้วเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับเราโดยผ่านคอนเทนต์

เขาอยากจะด่าเรานั่นแหละ เขาอยากจะ

ไม่ไม่อ๋อ อันนี้เรามาชวนคุยเองอ๋อ

ถามตรง อยากจะ
อนน้อยอะพาลูกไปฉีดวัคซีนอะ
วัคซีนอะไรอะ อ้าววัคซีนตอนสองเดือนไงพี่
อะงั้นไม่คุยเรื่องวีละคุยเรื่องวัคซีน โอเคไหม
อ๋อเหรอคอตีบไอกลบัตรทยัก เผื่อแกจะพลิ้ว
เป็นไงผิวเลยพอบอกให้ซื้อสิ ฉีด ยังจะต้องฉีดเนอะ
แล้วก็ฉีดทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีรวมวัคซีนเนี่ย
หนึ่งเข็มรวมแบบว่าห้าโรคเพราะฉะนั้นเนี่ย
เด็กน้อยเนี่ยบางคนเขาจะมีอาการแบบว่าแสบบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดได้
หรือว่าบางคนมีไข้ขึ้นได้ แต่ของเราพี่เนี่ยไม่มีไข้ขึ้น
แต่ว่าจะเป็นนอนภาวะแทนนอนนอนแล้วก็ อย่างนี้ขึ้นมา
เฮ้ยฉีดแล้วดราม่า จริงพี่เพราะเขาปวดเมื่อยตัว
ก็จะไม่สบายตัว ก็จะมีภาวะ พอไหม
สรุปว่าเราไม่คุยเรื่องนี้นะ โอเคคุยคุยยังยังคุยแล้วคุยเรื่องวัคซีนด้วย
แล้วก็กลับมาคุยเรื่องวีนอย่างมีสติเพื่อให้รักของเรายืนยาว
วีนยังไงจะมีสติ ก็นี่ไงข้อแรกนับหนึ่งถึงสิบ

ปอนเขียก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ขึ้นมาช่วยดูลูก
หนึ่ง สอง
อุ้ยสเปซระหว่างหนึ่งกับสองแกยาวมากเลย

คุณเกรซ คุณเกรซอาจจะเป็นแฟนคลับลุงเอไงติดตามผลงานลุงเอเดี๋ยวบอกลุงเอให้นะคะ

จ้า นับหนึ่งถึงสิบคือสมมติเวลาเราจะแบบเราจะปี๊ดปุ๊บ ขอบคุณ นะคะ
แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโหยให้เรา

แต่ถ้าถึงเวลาจริงหน้างานเนี่ยบางทีเราไม่มีสติพอที่จะนับได้
เอาเป็นว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะพรวด เราดึงเอาไว้ก่อน เรากำลังจะพรวดแล้วนะ เอ

เก้าครั้งที่เราพูดออกไปอย่างบ้าคลั่งก็ไม่เป็นไร
อย่างน้อยเรามีความตั้งใจที่ดีว่าเราจะดึงสติ
เราจะดึงแล้วนะจริงนะพี่ท็อปดารณีนุษย์เคยบอก
แค่มีความตั้งใจว่าจะดึงนั่นแปลว่าเรามีสติแล้วนะ

เราบอกคู่ชีวิตเราเลยบอกว่าฉันจะมีสัญญาณนะ
ถ้าฉันทำแบบนี้เนี่ยเธอต้องหยุดนะ

เพราะหลังจากปากสั่นแล้วเนี่ย หายนะ ก็จะ เอออะไรอย่างนี้
คือคือต้องต้องเป็นแบบคือคุยกันเองในครอบครัวว่า เตรียมกันไว้ เตรียมกันไว้
ว่าเห็นเห็นท่าไม่ดีแล้ว ต่างวงแตกกันก่อนก็ได้
หรืออะไรอย่างนี้แยกย้ายกันก่อนเพื่อให้อารมณ์เย็นลง

ต่อไปไม่น่าจะทำได้ตอนที่อารมณ์ร้อนเนาะ

พอกอดกันก็ต้องมีอะไร ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ
ปล่อยฉัน leave me alone แล้วมองบน

คร ไป

คุยกับเจ้าหน้าที่ ยามรอปภ.

เพราะเขาบอกว่าเหมือนกับว่ากอดเป็นสัมผัสของรักไง

เราจะได้แบบเย็นลงแบบเฮ้ยเขารักเราอะไรอย่างนี้
เออนะหรือ อะไร
เขาบอกว่าเข้านอนทั้งที่อารมณ์คุกกลุ่น
อันนี้นอนไม่หลับนะถึงเช้าถ้าไม่เคลียร์หมายความว่าอะไร
ไม่หลับจริง คือให้ก็คือไปนอนอะ ต้องเคลียร์
ก็คือแบบพยายามข่มตัวเองให้หลับอะไรอย่างนี้
ดับไฟไว้ ใช่พี่คือถ้าเกิดเราพรวดตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
เราอาจจะพูดอะไรแรงไปแต่ถ้าเกิดมันผ่านเวลาไปสักคืนนึง
มันผ่านมาแล้วเออแต่เราจะนอนยังไง
ทะเลาะกันสี่ทุ่มตีห้ายังไม่หลับเลย

ทำไม่ได้สักข้อแล้วนำเสนอทำไมเนี่ย เฮ้ย
อันนี้ทำได้ อันนี้ทำได้ มีอารมณ์ขัน เผื่อคุณผู้ชมทำได้ อะไร มาถึงเวลานั้นมันขันไหมล่ะ
ถึงเวลาแล้วมันขึ้นกันหมดแล้วหน้างานอะ เออ โอ๊ยเอางี้
เปิดไอจีพี่ศรีก็ได้ดูป้า ศูนย์หกแปด อะ
ถ้าหนูไม่ติดตามป้าก็คือหนูก็ไม่ควรที่จะโจมตีป้า
โดยการที่พูดพืชพืชชื่อป้าผิดถูกนะลูก
อะไรอย่างนี้เราก็จะได้แบบว่าตลกกันไง
ฝึกทั้งหมดเลยที่นำเสนอมาเนี่ยต้องฝึก

คือเนี่ยต้องฝึกไม่ใช่ว่าปล่อยอารมณ์ไปตามแบบที่ไม่มีสติ
ต้องคอยดึงจริง
แค่คิดว่าจะดึงแค่คิดว่าจะฝึกเนี่ยก็ดีแล้ว

เมาส์จะขนตาหลุดเลย
จริงเหรอคุณผู้ชมไม่ต้องซูมนะ
เพราะว่าเราเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเราไปติดกาวกันต่อ
ส่วนพฤหัสหน้าคุณผู้ชมค่ะ

สัปดาห์หน้าเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย
ไม่ปวดหลัง เออ จัดท่านั่งอืม

แล้วก็มีที่ม้วนผมแบบไร้สาย

นะรวมถึงจะมีเรื่องราวอะไรมาให้โอเคนะคะกันอีกเนี่ยนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ